งโมพัทรธิดาและโตโนภาคินจบไม่สวย
จะจบไม่สวยอันนี้จะจบไม่สวย
แต่เมื่อทั้งคู่มาเจอหน้ากันนะฮะโดยบังเอิญ
เข้ามาย้ำค่ะคุณผู้ชมเจอหน้ากันโดยบังเอิญ

จ้องจับผิดไงว่า แต่พอเจอกัน
คุณไปดูแล้วกันท่าทีของเขาว่าเป็นยังไง
ต้องบอกว่าเป็นภาพอดีตคนเคยรัก

อดีตคนเคยรักแตงโมพัทรธิดาและโตโนภาคิน
พบกันโดยบังเอิญที่สนามบินดอนเมืองค่ะ
ของบ้านโมโน่นะฮะก็หลายคนทำเอาแฟนคลับแตงโมโตโน่เนี่ย
เห็นแล้วก็เกิดมีแรงขึ้นอีกครั้ง
อยากจะให้คู่นี้เขากลับมาดีกันอีกครั้ง
ได้คือภาพสองภาพนี้มีความหมายมากนะ
มีความหมายมีความหมายเห็นหรือเปล่าว่าโตโน่ทำอะไร

เออก็เขาบอกว่าเห็นเป็นภาพที่แบบรูปหัวอย่างอ่อนโยน
เห็นแล้วแฟนคลับก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับ
ให้ทั้งคู่กลับมาคบกันอีกครั้ง
แต่ว่าแตงโมเองบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
เจอกันบังเอิญที่สนามบินไม่ได้นัดแนะกันเลย
ก็พูดคุยทักทายกันตามภาษาคนเคยรัก
เนื่องจากว่า โมเองก็ไม่ได้โกรธโน่โน่เองก็ไม่ได้โกรธโมนะคะ

มาเองบอกว่าจุดเกลียดกันเนี่ยไม่เคยมีนะคะ
ส่วนเรื่องรีเทิร์นมันเลยจุดนั้นมานานมากแล้ว
เพราะว่าเธอเองพอใจในสถานะตอนนี้
ต่างฝ่ายก็มีความรู้สึกที่ดีให้กันค่ะ

ก็มีทักทายกันค่ะถามสารทุกข์สุขดิบ
แล้วก็ไม่ใช่แค่คุยกับโมนะคะ

แต่ว่าคนอาจจะไม่ได้จับจ้องตรงนั้น

มันก็เป็นโมเมนต์ที่น่ารักดีค่ะ
มันก็เป็นโมเมนต์ที่ เราก็ทำไปด้วยสัญชาติยานของคนที่

โมก็อยากจะให้มันเป็นเรื่องของอดีตไป

ไม่ว่าจะเป็นตัวละครตัวไหนของเรื่องนี้เนี่ย

มีแต่ความรู้สึกดีที่เราเลือกที่จะเก็บมันไว้
เป็นเรื่องที่ไม่ควรจะดราม่าด้วยซ้ำอะไรอย่างนี้

เราก็หลงเหลือความรู้สึกดีกันให้ไว้แบบนี้ดีกว่า

บอกว่าจากคนรักเก่า
Inner ก็มาค่ะคุณผู้ชม
แต่เห็นแววตาเขาเรารู้เลยว่าเขายังรู้สึกดีให้กันจริงนะคุณ

คือเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วรู้สึกดีตรงที่ว่า
คนเลิกกันไม่จำเป็นต้องเกลียดกันจริงคุณ

ณปภาคินเขาก็มีโมเมนต์ของเขา

ดียังไม่พร้อมมีรักครั้งใหม่ค่ะ
เพราะว่ายังหาคนที่มีเจตนารมณ์เดียวกัน

เนื่องจากว่าแตงโมตอนนี้เธอคิดไปไกลแล้วนะ

ก็ตอนก่อนหน้านี้ที่เขายังคบกันอยู่เขาก็เคยให้สัมภาษณ์
เขาแพลนเอาไว้ก็ขอให้เป็นเรื่องของอนาคตก็แล้วกันค่ะ
ก็ไม่พร้อมที่จะมีใครนะคะ
ก็ พักไว้ก่อนดีกว่าค่ะ
เพราะว่ามันก็ปัจจัยหลายอย่างด้วย
ด้วยทัศนคติของคนสมัยนี้
จะหาตรงกับเรามันค่อนข้างยาก
ตัวมาเองเนี่ยอยากจะมีลูกแล้ว

ค่ะ

คือโมแพลนจะมีลูกตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดค่ะ
ตอนนี้มันเลยมาห้าปีแล้วค่ะ

แต่ว่าเราไม่ได้ไปเจาะจงว่าเขาจะเข้ามาแบบไหน
ไม่ว่าใครจะเข้ามาในตอนนี้เนี่ย
โมก็ให้ได้แค่เพื่อนได้ให้ได้แค่พี่น้องเท่านั้นเองค่ะ

ชัดเจนนะคะยังหาคนที่มีเจตนารมณ์
ที่จะสร้างครอบครัวด้วยกันไม่ได้นั่นเอง
เจตนารมณ์ของคุณคืออะไรคะคุณเชอรี่?
จะได้เจอคนที่มีเจตนารมณ์เดียวกันไง
ก็เผื่อคุณจะได้แสดงความจริงใจ